บรรยายแน่นที่ต่อไป

มาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่สองครับ
กรรมการทงชัยกิจดำรงวินิตกุล

ให้ฝ่ายแดงยอดขุนทัพ สี่สิบเจ็ด คะแนน

ส่วนมวยรองคู่เอกของเรานะครับเป็นมวยหนักๆแรงๆทั้งนั้นนะครับ

ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินไวไฟหรือเกียรตินิคมชห้าพยัคฆ์ชื่อสุภชัยดีด้วยชาติอายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสอง ครั้งชนะ ห้าสิบ ครั้งแพ้ สิบแปด ครั้งเสมอ สี่ ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนขุมทรัพย์อีเกิลมวยไทยยิมที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

ลูกของประธานเอกบางไทรครับ ทำหน้าที่ถอดมงคลให้ทางขุนศึกอพิมลศรี
ส่วนนี่ฝ่ายน้ำเงินนี่ครับ ชายครับ ชอห้าพยัคฆ์ครับ
ถอดน้ำเงินให้ฝ่ายน้ำเงินคือไวไฟหรือเกียรตินิคมวอเพชรปูนเดิมครับ
ครับตอนนี้ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นรองคู่เอกในวันนี้แล้วนะครับ
หนักหน่วงรุนแรงด้วยกันทั้งคู่ครับหมัดเท้าเข่าศอกนี่ครบเลย
ขุนศึกอพิมลศรีหนึ่งร้อยสามสิบสามน้ำเงินไวไฟหรือว่าเกียรตินิคมชห้าพยักษ์
ถ้าสมัยก่อนก็ต้องไวไฟไวไฟเกียรติประพัฒน์นะถ้าสมัยก่อนตอนนี้ก็คือไวไฟชห้าพยัคฆ์
ท่านผู้ชมครับจบรายการแล้วนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
มีรายการสนุกให้ดูต่อนะครับสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงลูกทุ่ง
ในรายการเกมโชว์เพลงลูกทุ่งร้องได้ให้ล้าน
อย่าลืมติดตามชมกีฬาเด็ดสังเวียนเดือดวันแชมเปี้ยนชิพเป็นประจำทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหรือว่า สี่ทุ่มนะครับ
อย่าลืมว่านี่ไม่ใช่แค่มวยแต่มันคือสังเวียนศิลปะการต่อสู้ระดับโลก
เจอกับจอลินคาซิเมโลครับผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งชาวฟิลิปปินส์
ช่องไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดจากสังเวียนไดมอนด์โอลิมปิกพาร์ค
ไม่มีพลิกนี่ถือว่าไม่ธรรมดาไอ้มวยพลิกล็อกถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าคู่นี้จะมีพลิกหรือเปล่าขุนศึกอพิมลศรี ศิษย์เอกของประธานเอกบางไทร ใช่ใช่
ไฟล์ที่แล้วนี่ผัดกันคนละนับเลยนะครับ
จำได้ไหมแฟนที่ดูไทยรัฐคงจำได้นะ

วันที่ต่อยกับไอ้เจ้าฉลามศึกอะ ใช่

นี่เกียรตินิคมชอห้าพยักษ์หรือไวไฟเปลี่ยนเป็นชอห้าพยักษ์นะ

ตอนนี้ค่ายมวยเขากำลังแรง
แพ้ชนะก็ต้องวัดกันที่ความสามารถแล้วครับคุณผู้ชม
แฟนมวยตู้ต้องบอกก่อนนะดูอยู่หน้าตู้อย่าไปมองเข้าตาแล้วไล่ต่อไล่ต่อนะ
นี่มาแล้วจากนครศรีเขาบอกคุณเสาไล่ต่อตัวเดียวเลย
เสานครศรีกระเป๋าหนักเป็นกระเป๋าเบาไปเลย กลับบ้านตัวเปล่าอีก
อันนู้นแถบใต้นะ ถ้าถ้าแถบแถบแถวสระบุรีนั่นก็สจเล้ง

ทรงชัยรัตนสุบันพลิกตลอด
ออกคู่มวยต้องละเอียดพิถีพิถัน

แต่ละคนมีความรู้กันทั้งสิ้นนะครับ
นี่การออกคู่มวยมาแล้วไม่ทำให้กับคุณผู้ชมนี่ผิดหวัง
ประเภทเชียร์ในศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันนะ
เชียร์เสร็จปุ๊บหล่อไปกินข้าวไปนู่นนี่หันไปคุยกับเพื่อนนี่เรียบร้อยเลยครับ
เชียร์แล้วต้องอยู่หน้าจอโดยตลอดด้วยอันนี้สำคัญเลย
อย่างถ้าเป็นแฟนของวันทรงชัยนะก็จะมีอีกนัดหนึ่งยี่สิบหกนี่นะ
ใครที่เป็นแฟนวันทรงชัยไปดูยี่สิบหกกุมารดอยใส่กับทางด้านพิชิตชัย
น่าสนใจเลยครับหมดยกที่หนึ่ง
ครับมวยคู่รองคู่เอกของเรานะครับผ่านมาแล้วยกแรกนะครับ
ตอนนี้ก็ขอบคุณกาวซิเมนจอราเข้เขียวครับ
ชนะน็อกเอาไปเลยครับ สามพัน บาท ส่วนจระเข้ฟาดหางรับ หนึ่งหมื่น บาทครับ
มวยรองคู่เอกของเรานี่ก็เป็นมวยพวกที่มีอาวุธรุนแรงทั้งคู่ครับ
เป็นมวยรุ่นใหญ่เวทร้อยสามสิบสามปอนด์ครับ
ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
คู่นี้ดูไปดูมาแล้วก็พริบตาไม่ได้เหมือนกันนะครับคู่นี้
ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับสมน้ำสมเนื้อหน่อยนรงรวมจิต
รูปร่างช่วงชก ดูจากจอแล้วน้ำเงินสูงกว่านิดนึงนะครับ
แดงขุนศึกอพิมลศรีน้ำเงินไวไฟชห้าพยักษ์จะไวไฟหรือเปล่า
ประเภทจุดแล้วติดไหมนี่วางแข้งขวาก่อนเลยวางแข้งซ้ายนำเลยครับไวไฟ
นี่พูดถึงกระดูกการผ่านมวยน้ำเงินไม่ได้เป็นรองนะ
ได้เลยได้เลยทั้งคู่ ชื่อเสียงมวยเพียงแต่ชื่อเสียงมวยอาจจะเป็นรองทางด้านขุน
ถ้าพูดถึงชื่อแดงดีกว่านิดนึงนะขุนศึกอพิมลศรี
อ้าวเขามีหน้าเสือไหนก็บอกว่าลูกศิษย์ของประธานเอกไง

เจ้าเกียรตินิคมหรือว่าไวไฟชห้าพยักษ์
แข้งซ้ายเตะลูกนี้เต็มๆนะลำตัว
วันนี้เตรียมแข้งซ้ายมาดีด้วยนะครับไวไฟ
ขยับมามีตีนหน้าขยับออกตีนซ้ายมีป้องกันหมัดขวาของขุนศึกได้ด้วย
แข้งขวาโต้คืน วัดกันที่ความแกร่ง
มวยใหญ่นี่ออกอาวุธกันแต่ละดอกแต่ละเม็ดมันเสียงดังฟังชัดนะ
ช้าหน่อยแต่แน่นไงแต่หนักแต่แน่นน่ะ อ่ามัน
มันตื่นเต้นอะนี่ครับเตะต่อยแต่ละอย่างโอ้แต่ละอาวุธดีออกมาแล้วมันน่าหวาดเสียวอะ
ทรงมวยถือว่าละเอียดพอสมควรเลยนะขุนศึกวันนี้
มัน มีความตั้งใจทั้งคู่นะดูเกมนี่นะ ไปซีซัวแบบคราวที่แล้วนี่โดนล่วง
ดูดิสุขุมทั้งคู่เลย โยกขยับซ้ายคอยยับ
ไวไฟและเกียรตินิคมน้ำเงิน ยึกเข้าหา ต่อยขวาหนึ่งสองเบาๆ
ศึกยังไม่โต้นะ ดูมั่นใจเลยนะไวไฟวันนี้น้ำเงิน นี่ละ
วงในไล่แขน
ไฟวันนี้ดูดูมั่นใจเลยครับเห็นจุดบอดแล้วมั้ง
มีวางแข้งซ้ายนำมีเจาะล่างมีศอก บวกขวาเลยครับ
ศึกหัวจิตหัวใจมนุษย์โรมันมันเกินร้อยอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ก็บอกแล้วว่ามวยยอดมวยไทยรัฐนี่อย่าไปต่อเพลิน

แล้วมันโอ้โหดูเลย งัดศอก เจอ โอ้ โอ้โห
เจอแบบนี้เป็นปัญหาแล้วสำหรับทางด้านขุนศึก
แถวบ้านบอกหนักจริงอะไรจริงเลยนะครับแบบนี้น้ำเงินไวไฟ
แม่ทำท่าจะตามยกจะตามคู่แรกไปหรือเปล่าครับ

ดูมั่นใจเลยนะน้ำเงินนี่ค่อยๆค่อย

ยกนี้รับไปพอสมควรนะ รับเยอะเลย
ต้องระวังศอกแล้วนะงัดหมัด ขยับ
ยึกยึกยึกแล้วออกอะไรมั่นใจมั่นใจแล้วแข้งขวาสาด

ต้องระวังแข้งซ้ายของไวไฟดีนะครับขุนศึก
ถ้าหล่นมาโดนเลยศอกก็แน่นศอกก็คม
แข้งก็เนียนด้วยครับไวไฟ
ปลายยกสอง หมดยกที่สอง
มวยรองคู่เอกของเรานะครับผ่านมาแล้วสองยกโอ้โหนี่เล่นสับศอกเข้าไป
ทางด้านขุนศึกนี่โดนถึงกับเซเลยครับ
เสเลยทางไวไฟหรือเกียรตินิคม
นี่สับศอกครับ เข่าอ่อนเลยแล้วหวดแข้งขวาสูงเข้ากกหูเลยครับ
โอ้โหถึงกับเป๋เลยทางด้านขุนศึก
ครับตอนนี้อดีตนักมวยเก่าครับช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ครับ
นักมวยไทยผู้สร้างชื่อเสียงที่ต่างแดนครับ
ครับ สมัยก่อนนี่ปราบมาหมดครับลามอนเด็กเกอร์อะไรครับ
ครับ โอ้มา ชมมวยที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
เดี๋ยวดูนะครับว่าหมดยกสองไปแล้วยกสามนี่ฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ
โต้ยังไงเพราะโดนงัดศอกเข้าไปทีโดนก้านคอเข้าไปอีกทีเต็มเลย
ขุนศึกอพิมลสีแดง ช่วงชกเสียเปรียบนิดนึง

ถ้าอยู่ข้างนอกนี่โดนแข้งซ้ายของไวไฟนี่อันตราย

โต้ตลอดนะไอ้เจ้า เกียรตินิคมเก่า

เจอศอกเจอศอกเป็นปัญหาศอกหรือเปล่า

เจ้าเข้เขียวแจกอีก สามพัน บาท
แตกนิดนึงครับกางเกงสีแดงขุนศึกแม่ชกนี่ลงทุนแล้วชก
เป็นขวัญใจเป็นขวัญใจจริงๆเลยนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐขุนศึกนี่ชกคุ้มค่าตัวจริงโอ้วางแข้งซ้ายเตะกระสอบเลยครับ

นะ แต่มันยังไม่สะเทือนนะ

เจ้าเกียรตินิคมหรือไวไฟ
ศอกกับแข้งซ้ายนี่อันตรายมากเลยนะไวไฟ
นี่นะครับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
เข้มข้นสนุกสนานเร้าใจทุกคู่ครับคุณผู้ชม
คู่นี้ใครยุบใครเหี่ยวก่อนนี่ไปเลยนะครับเนี่ย
โอกาสมันพอๆกันเลยนะผู้ชมอะไรก็เกิดขึ้น

สองศอกติดเอาบวกศอกบวกหมัดสู้เลยคราวนี้
มันงัดศอกตลอดนะเกียรตินิคม
ศอกนี่เหมือนมีดนะท่านผู้ชมโดนตรงไหนมันก็แตกตรงนั้นน่ะ

ต้องระวังแล้วศอกอันตรายมากโอ้
อยู่ไม่ได้ละเจอเข้าไป

เข่าเข้าไปคางเข้าไปอีกล่วงเลย

กับยอดมวยไทยรัฐบอกอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ไฟล์นี่โดนหนักเลยครับโดนฉลามศึก

แล้ววันนี้อีกแม่เหมือนร่างกายยังยังไม่เข้าที่ต้องพักไปอีกสักนิดนึง
ทางขุนศึกอพิมลศรีครับก็โดนชุดหนักๆเข้าไปนะครับ
โดนทางกางเกงสีน้ำเงินไวไฟหรือว่าเกียรตินิคมชห้าพยักษ์
เอาชนะทีโอไปในยกที่สามนะครับ
โดนซึมๆอยู่แล้วสุดท้ายแล้วก็โดนเข่าเข้าปลายคาง
ก็เอาชนะไปพักกันสักครู่นะครับ